มาดูเรื่องของความมั่นคงทางด้านพลังงานกันหน่อยนะคะ

พร้อมกับการต้องการใช้ไฟฟ้ามากขึ้นด้วยนะคะ

แล้วก็สร้างความมั่นคงในเรื่องของระบบจำหน่ายไฟฟ้าด้วย

การไฟฟ้านครหลวงเดินหน้าโครงการก่อสร้างอุโมงอัลโกอิง

อุโมงเชื่อมต่อจ่ายไฟฟ้าขนาดใหญ่
เพื่อพัฒนาระบบไฟฟ้าให้มีความมั่นคง
และช่วยปรับทัศนียภาพของกรุงเทพมหานครให้สวยงาม
นายเทพศักดิ์ ธิตรักษาผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงเปิดเผยว่า
โครงการนี้เป็นการก่อสร้างอุโมงเชื่อมต่อสายไฟฟ้าขนาดใหญ่
เพิ่มในส่วนต่อขยายจากอุโมงไฟฟ้าใต้ดินเดิมของกฟน.
เชื่อมต่อการจ่ายระบบไฟฟ้าระหว่างสถานีต้นทางบางกะปิ
ถึงสถานีต้นทางชิดลม มีขนาดแรงดัน สองร้อยสามสิบ กิโลโวลต์
การดำเนินการก่อสร้างเพิ่มเติมจากถนนชิดลมถึงถนนสาธรณ์และถนนเพลินจิต
มีเส้นผ่านศูนย์กลาง สามจุดหก เมตร ลึกประมาณ สี่สิบ เมตร ยาวประมาณ หนึ่งพันสามร้อย เมตร
และก่อสร้างด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยจากระบบป้องกันความปลอดภัย
ในกรณีการเกิดเหตุอุทกภัยด้วยระบบระบายน้ำ
และการก่อสร้างทางลงอุโมงน้ำในระยะพ้นน้ำขนาดความสูง หนึ่งจุดสอง เมตร
รวมถึงติดตั้งระบบแจ้งเตือนอัคคีภัยและระบบระบายอากาศ
เพื่อป้องกันเหตุเพลิงไหม้โดยดำเนินการก่อสร้างเป็นเวลาสามปี
ด้วยงบประมาณกว่า แปดร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาท
วิธีการทำงานเนี่ยก็จะขุดบ่อลงไปก่อนนะครับ

นะครับฉะนั้นบ่อที่เรามีเนี่ยมันจะมีอยู่สี่บ่อ
บ่อหนึ่งก็คืออยู่ข้างตึกที่เราทำงานอยู่นี้
อีกบอร์ดหนึ่งอยู่ตรงบริเวณต้นทางชิดลม
แล้วก็อีกบอร์ดหนึ่งจะอยู่บริเวณสวนลุม

อุโมงนี้จะช่วยให้ระบบจำหน่ายไฟฟ้าของกฟนมั่นคง
ลดความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นกับสายไฟฟ้าแรงสูง
บนพื้นดินพายุฝนหรือลมพายุในฤดูต่าง
รองรับการเชื่อมต่อสายไฟฟ้าแรงสูง
โครงการเปลี่ยนสายไฟฟ้าอากาศ
เป็นสายไฟฟ้าใต้ดินในพื้นที่ใกล้เคียง
และเชื่อมต่อกับท่อร้อยสายที่กรฟนก่อสร้าง
ร่วมกับเส้นทางของรถไฟฟ้าในถนนเพลินจิต
และจะมีการก่อสร้างอุโมงลักษณะนี้ในหลายพื้นที่

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน